เริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้ากรณีของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ

เป็นเครื่องสำอางด้วยอะไรด้วยแต่ปรากฏว่าสวมเลขออยนะฮะอ่า
ผลิตภัณฑ์ที่เอามาเป็นส่วนผสมต่างไม่ได้คุณภาพ

กฎหมายนะครับวันนี้มีความคืบหน้าครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าตำรวจจะเรียกหมอบอลหมอบอลเทคมีเอาท์
แล้วก็ภรรยามาให้ปากคำด้วยเพราะว่าไปรีวิวโฆษณาเชิญชวนให้คนมาใช้สินค้า
โดยความคืบหน้าการตรวจสอบแล้วก็เอาผิดกับเครือข่ายของผลิตภัณฑ์ต่าง
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตรที่เข้ามาดูแลคดีนี้
พร้อมกับชุดสืบสวนวันนี้มาติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ

โดยระบุว่าวันนี้ได้ออกหมายเรียกบุคคลที่เข้าไปรีวิวสินค้า
ก็คือนายแพทย์ปียพงศ์โหวิลัยลักษณ์หรือว่าหมอบอลเทคมีเอาท์
ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามกับภรรยา
ก็คือนางสาวปวีนานามสงครามให้มาสอบปากคำนะครับ
ให้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
เนื่องจากทั้งสองคนเนี่ยไปรับโฆษณาเชิญชวนให้คนมากินน้ำชง
เป็นน้ำชงลดสัดส่วนคลีโอนะฮะ
ก็เขาชื่อว่าหมอบอลเทคมีเอาท์ที่ได้ฉายาก็เพราะว่าเคยไปออกรายการนะฮะ

รายการที่ชื่อว่ารายการเทคมีเอารายการหาคู่แล้วก็ไปเจอกับภรรยาในรายการนี่แหละ
แล้วก็ไปขอแต่งงานกันอีกรายการหนึ่งนะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยตำรวจบอกว่าโฆษณาสินค้าในเครือเมจิกสกินนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับที่ไปโฆษณาเนี่ย
โฆษณาในรายการของนายกษิตวรชิงตันหรือว่าหญิงย้วย
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีช่อกงประชาชน
หญิงย้วยก็คือหนึ่งในแปดผู้ต้องหาในเครือข่ายเมจิกสกินนะครับ
แต่ตอนนี้ได้ประกันตัวอยู่ซึ่งตำรวจจะเรียกนายกษิตหรือหญิงย้วยมาสอบสวนเพิ่มเติม
ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมให้มาพร้อมกันทั้งสามคนเลยนะครับ
เรื่องต้นทั้งสามคนเข้าข่ายความผิดก็คือตามพรบอาหารพศ๒๕๕๙
ผู้ใดโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จ
หรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินสามหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็เรื่องของการโฆษณา คุณประโยชน์คุณภาพ สรรพคุณเพื่อประโยชน์ทางการค้า
โดยไม่ได้รับอนุญาตมีอัตราโทษปรับไม่เกินห้าพันบาท
ทีนี้นายแพทย์ปิยพงศ์ก็จะมีปัญหาเพิ่มด้วยเพราะว่าเป็นผู้ที่ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเป็นแพทย์นะฮะ
ทางด้านความงามจึงอาจเข้าข่ายเป็นความผิดด้านจริยธรรมและจัญญาบันแพทย์
ซึ่งจะต้องตรวจสอบและพิจารณาเป็นพิเศษทั้งในด้านของใบประกอบวิชาชีพทั่วไป
ใบประกอบวิชาชีพเฉพาะทางว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่
หากไม่มีก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายในเรื่องนี้อีกด้วย
ค่ะ เพราะว่าผู้ที่อยู่ในวงการแพทย์เองอะไรเองเนี่ย
ไม่ใช่แค่เครือเมจิกสกินนะ อย่างอาหารเสริมอีกชนิดหนึ่งที่เพิ่งมีปัญหาก็คือลีดเนี่ย

ใช่ค่ะคือเดี๋ยวนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างเหล่านี้นอกจากจะใช้ศิลปินดารานักแสดงเน็ตไอดอล
เขาก็ใช้คนในแวดวงการแพทย์ไง
สัชกรบ้างคุณหมอบ้างพยาบาลบ้างเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ